สวัสดีครับมาติดตามสถานการณ์ฝนเมืองไทย
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับเราได้คาดการณ์สถานการณ์ฝน

กลุ่มฝนนั้นจะเริ่มเข้าสู่กรุงเทพมหานคร

มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องก็ถือว่าเป็นหนึ่งอุปสรรคสำคัญในการใช้รถใช้ถนนนะครับ
และที่สำคัญครับหลังจากนี้ใครที่อยู่ในกรุงในช่วงตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่

เพราะว่าเป็นช่วงครบรอบ๑เดือนครับ
หลังจากที่เดือนเมษายนที่ผ่านมาเราได้เจอปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉาก
สองอย่างนี้มีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าดวงอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ
ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ฟ้าฝนเมืองไทยของเรานะครับ
ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่า ยี่สิบเจ็ด เมษายนนั้นดวงอาทิตย์มาตั้งฉากกรุงเทพของเรานะครับ
แม้ว่าจะไม่ได้ร้อนแรงมากนักนะครับเพราะว่ามีฝนตกในวันดังกล่าว
แต่แน่นอนครับสิ่งที่ตามมาติดก็คือแนวร่องฝนนะครับเป็นแนวที่มีฝนตกชุกนะครับ
แล้วก็ทำให้สามารถเกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้ถ้าหากผ่านจุดใดนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ ดวงอาทิตย์ได้มีการเคลื่อนตัวไปทางซีกโลกเหนืออย่างต่อเนื่อง
ก็ออกจากเมืองไทยของเราไปแล้วนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือแนวร่องฝนนั่นเองครับ
โดยตอนนี้เองจะสังเกตว่าฝนนั้นจะตกเยอะมากขึ้นตกติดต่อมากขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยกรุงเทพมหานครก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
ฝนที่ตกเยอะแบบนี้ก็จะเกิดการสะสมกันของน้ำฝนเกิดขึ้น
ซึ่งนี่แหละครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้การระบายน้ำของกรุงเทพมหานครอาจจะเป็นไปได้ช้า
และภาพนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคนกรุงอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งเป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หนึ่ง เดือนพอดีนะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉากในปีที่แล้ว
ปีนี้ต้องจับตาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราจะได้เจอแบบนี้หรือไม่

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ